สวัสดีค่ะ ในช่วงวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักแบบนี้นะคะ
สิ่งหนึ่งเลยที่คนรักเนี่ยเขานิยมที่จะมอบให้แก่กัน
เพื่อแสดงความรักที่มีต่อกันก็คือการมอบดอกไม้นั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราได้เจ้าของร้านดอกไม้แสนสวยใจดีด้วยนะคะ
มาบอกไอเดียเก๋ในการจัดดอกไม้ในช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้ค่ะ
คุณโปสกลรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอถามย้อนไปเกอะก่อนนะคะ
ว่าทำไมถึงคิดไอเดียในการจะมาเปิดร้านดอกไม้แบบนี้
เพราะหลายคนคงทราบแล้วแหละว่าน้องโฟเนี่ยเขาก็มีร้านดอกไม้เป็นของตัวเอง
ค่ะ คือเริ่มจากชอบก่อนค่ะ ชอบดอกไม้
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจัดช่อห่อกันยังไงทำไมถึงสวยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มไปเอ่อดูใน YouTube ค่ะ ว่าเขาจัดดอกไม้กันยังไง ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อดอกไม้มา แล้วก็มาเปิดจัดตามใน YouTube
สักประมาณ สองสาม แบบค่ะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยแบบนี้มันง่าย มันไม่ยากเล
ยใช่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหมท้าทายกว่านี้ไหม
เราก็เลยไปหาร้านดอกไม้ร้านหนึงที่เราใช้ประจำใช้บริการประจค่ะ
มันก็เลยบอกว่า พี่ช่วยสอนหนูแบบนี้หน่อย ใน YouTube มันไม่มีสอน อา เออ
พี่ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ พี่เขาเลยสอนสอนสอนเสร็จแล้วก็รู้สึกว่า ค่ะ
จริง ๆ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับรสนิยมของเราเองทั้งนั้นเลยว่าสีไหนจะมาผสมกับสีไหนแล้วสวย
คือแล้วแต่รสนิยมเลยเราก็รู้สึกว่าเอองั้นมันไม่ยากแล้ว
แล้วเวลาทุกครั้งที่โฟร์เรียนปุ๊บทำเสร็จเนี่ยโฟร์จะถ่ายรูปแล้วก็อัพลง ไอ จี
Facebook อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วแฟนๆก็จะแบบสวยมากพี่เปิดร้านเถอะพี่ทำเก่งแล้ว นะ อืม เออ
ไอเราก็บ้ายุ บ้ายอค่ะ เราก็เลยไปถามคุณแม่ว่าแบบ เอ อ
บอกเอาเรียนมาแล้วก็ทำได้ดิอะไรเงี้ย
เขาก็ถ้าเกิดมั่นใจว่าตัวเองทำได้เนี่ยก็ เปิดค่ะ ค่ะ
เพราะแม่บอกว่าไม่อยากให้แบบ เออทำไม่ได้

คือคืออยากให้เราเป็นด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเราเป็น
เขาก็เลยโอเคอนุญาตเราก็เลยเปิดเลย เป็น
เจ้าของร้านที่ไปศึกษาหาความรู้เองด้วยนะว่าดอกไม้จะเป็นยังไง
น่าสนใจมากก็เลยมีร้านอยู่ทุกวันนี้

แล้วสไตล์ของร้านนี้ของน้องโฟนเนี่ยเป็นยังไง บ้าง ค่ะ
เอกลักษณ์เด่นๆเลยของที่แบบฉันนี่แหละมีเจ้าเดียวในประเทศไทย โอ้โห
เจ้าเดียวในประเทศไทยคงไม่คงไม่ขนาดนั้นนะคะ
ก็จะมีจริงๆเอ่อเวลาคนเห็นร้านดอกไม้โฟหรือว่าเห็นปุ๊บจะนึกเลย
เฮ้ย ไลฟ์โฟแน่ๆ คือจะเป็นช่อสีพาสเทลค่ะ

เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ก็รู้สึกว่าทำไมทำไมเวลาให้ดอกไม้ต้องเป็นแบบสีสดสดสีแจ
จะเป็นคนไม่ชอบสีแดง สีส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ ค่อยชอบเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าทำไมถ้าเกิดเป็นสีเบาๆมันจะรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็น่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็คุยกับช่างว่า เอ๊ะ เวลาเขาทำสีพาสเทลกันต้องใช้ดอกอะไรผสมกับอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยอธิบายแล้วก็สอนทำปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่า โอเค ชอบแบบนี้
เพราะฉะนั้นยึดหลักอันนี้ไว้นะคะ คือถ้าเกิดลูกค้า แบบว่าขอช่อดอกไม้ปุ๊บเขาไม่ได้ระบุอะไรก็แล้ว อื ม
สามารถนำตุ๊กตา หรือว่าเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่มาตกแต่งแล้วเป็นดอกช่อดอกไม้ ขึ้นมาได้ด้วย อ๋อค่ะใช่
ใช่ค่ะ ก็อย่างตุ๊กตาปกติทั่วไปก็คือจะตุ๊กตาหมีสีขาวสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราโตมากับหมีแคร์แบร์ อ่า

ค่ะ ดูมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยการ์ตูนแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเข้าเหมาะกับช่อดอกไม้ เพราะว่าเป็นพาสเทลเหมือนกัน
เราก็เลยไปหามาว่าหมี Care Bear มีขายที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็ซื้อมาปุ๊บ แล้วเราก็จัดช่อให้ดูว่าเฮ้ยมันสามารถอยู่กับดอกไม้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหมีสีขาวหรือสีน้ำตาล
ทุกวันนี้ก็เลยมีสีขาวสีน้ำตาลซื้อมาติดร้านปุ๊บไม่เอาค่ะเอาแต่ Care Bear อย่างเดียวอะไรเงี้ย
เราก็ดีใจสิ่งที่เราชอบส่วนตัวแล้วเอามานำเสนอเนี่ยกลายเป็นว่าหลายๆท่านลูกค้าหลายๆท่านก็คือชอบเหมือนเรา
มีความคิดเห็นมาแล้วเราก็รู้สึกดีใจที่ที่นำเข้ามาค่ะ
และช่วงสำคัญวันวาเลนไทน์แบบนี้มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆให้คนรักเขาให้กันไหมมันจะได้ แบบสดชื่นขึ้นมาบ้างมี ค่ะ
มีค่ะมีค่ะก็มีดอกไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ก็เป็นดอกกุหลาบค่ะที่เอ่อผ่านนวัตกรรมอะไรต่างๆนานา ดูดความชื้นออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังคงสภาพรูปเดิมนะคะ แล้วก็อยู่ได้ สามถึงห้า ปี
ใช่ค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นคืออาจจะอยู่ที่การเก็บรักษาด้วย
ถ้าเกิดตากแดดหรือโดนความชื้นเนี่ยเออสภาพของเขาก็อาจจะไปไวกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดตามหลักเลยคืออยู่อุณหภูมิห้อง แล้วก็อย่าโดนแสงแดด อา
แค่นี้ก็ก็จะอยู่ได้นานแล้วค่ะ
ก็จะขายเป็นแบบว่าใส่แพ็คเกจสวย
แพ็กเกจของทาง ร้านใช่ค่ะ ก็สั่งทำมาเป็นพิเศษ ให้คุณผู้ชมด้วย
ดอกไม้ก็สั่งนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีหลายสีแบบสีน้ำเงินสี ดำ สีรุ้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม สี แปลก
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วถ้าเกิดสมมติได้มาทั้งทีเนี่ย
ไม่อยากจะสามห้าวันแล้วมันเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะอยู่ได้สามปี

จริงๆนำมาหนักๆ แล้วก็ราคาสูงได้มาราคาสูงมากค่ะ
ช่วงวาเลนไทน์สูงมากก็จริงๆนำมาไม่ได้เยอะมากค่ะ

แล้วอย่างนี้เปิดร้านดอกไม้หวานๆแบบนี้ หัวใจตอนนี้หวานได้หรือเปล่า? ค่ะ
มีหนุ่มๆคนไหนจะมามอบดอกไม้ให้บ้างไหม โอ้โห
ตั้งแต่เปิดร้านมาประมาณนี่วาเลนไทน์จะเข้าปีที่สามนะคะ ค่ะ
ไม่ได้ดอกไม้เลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าแบบ
เฮ้ยจะซื้อให้เหรอแล้วยังไงกลัวโฟเอาไปขาย
ต่อ เราก็บอกไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนแบบหลายคนที่จะเหมือนแม้กระทั่งเพื่อนตัวเองเงี้ย
เพื่อนตัวเองก็แบบเฮ้ยก็อยากซื้อให้สักดอกนึงนะ
แต่ก็กลัวเอาไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ขายไม่ขาย
สรุปก็คือเหมือนมันก็เลยแบบ

เราจะบอกว่าเพราะว่าเราชอบดอกไม้มากนะคะ

อยากได้ดอกอะไรบอกหนุ่มไปเลยปีนี้

ทำสอนสาธิตวิธีในการทำช่อดอกไม้ให้หน่อย
สำหรับวาเลนไทน์ปีนี้นะคะอ่า ได้ได้เลย ได้
ค่ะ ก็มีเตรียม ไว้ ค่ะใช่ ค่ะ เตรียมไว้แล้วใช่ไหม ความ พิเศษ เออโอ เค
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูไอเดียเก๋ๆของร้านน้องโฟกันนะคะ
ในการจัดดอกไม้สำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้กันค่ะ
และดอกไม้ที่คุณโฟนะคะเลือกให้เราค่ะในการจัดเพื่อต้อนรับวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ
เป็นส่วนประกอบของสองสีก็คือกุหลาบสีแดงแล้วก็สีชมพูค่ะ
เพิ่มความระมุนนะคะสีชมพูแล้วก็ร้อนแรงความรักนะคะด้วยสีแดง
ใช่ค่ะ ช่อนี้ประกอบไปด้วยอะไรยังไงบ้างนอกจากดอกกุหลาบ
ค่ะก็จะมีแบบนี้นะคะ เรียกว่ายูโฟเบียค่ะ ก็ จริงๆเอามาตัดกันเพื่อให้มีความ ละมุนละไมอย่างเงี้ยอืม
พออยู่ด้วย กันปุ๊บมันจะดูแบบนุ่ม นวล ใช่ จะนุ่มนวลขึ้นเพราะว่าถ้า เกิดสมมติเอาแดงกับชมพูแล้วเป็นกุหลาบล้วนๆเนี่ยมันค่อนข้าง อืมสีมันจะละมุน ขึ้นอืม
ที่จะอึดอัดนิดนึง แต่ว่าที่โฟต้องเน้นกุหลาบเพราะว่าวาเลนไทน์ก็เน้นกุหลาบกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ชื่อว่าเอมมี่ ก็จะเป็นดอกฟุ้งฟิ้ง ตาม สไตล์ใช่ ค่ะก็จะเป็นฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ งก็คือเหมือนเอามารวมกันปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดความอ่อนช้อยด้วย แล้วก็จะมี ความที่แบบธีมค่ะ อืมอื มน่า รักมากเลยนะ มีแบบว่าไหวเอนได้ด้วย น่ารักเออ ค่ะ วาเลนไทน์สีแดงนะคะ ก็เดี๋ยวอืม

อยู่รวมกันได้แล้วก็สวยด้วย อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่หาได้ง่ายสามารถจัดเองได้ที่บ้านนะคะ เอาดอกหลักก่อนเนี่ยค่ะกุหลาบรวมๆกันเลยค่ะ ค่ะ จ้ะค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ค่ะ ครบถ้วนสวยงามทั้งดอกไม้นะคะ กระดาษตกแต่งแล้วก็ที่สำคัญด้วยนะคะ เป็น นามบัตร ชื่อร้าน ชื่อร้าน การ ร้าน
จริงๆเขียนข้อความเอาให้เขียนข้อความได้ค่ะ

จริงๆทั้งร้านเนี่ยทำเองหมดเลย อืม
ตั้งแต่เลือกโต๊ะเลือกเฟอร์นิเจอร์เลือกของประดับทุกอย่างทำเองหมดเลยค่ะ
เก่งจริง ๆนะคะ สาวสวยคนนี้ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แล้วกัน นะคะแล้วขอบคุณค่ะ

ขอให้ร้านดอกไม้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียเก๋
ในการให้ดอกไม้ในการจัดดอกไม้ให้กับคนรักใน วาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ค่ะ

ใช่ขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ